การนี้ที่นครพนมเป็นเรื่องน้าชายกับหลานชาย
คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงตายครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบก็ไปคุยกับตัวหลานชายนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้าชายคนนี้
หลานชายบอกว่าโอ้โหน้าชายผมเนี่ยกินเหล้าเมาอลวาดคลุ้มคลั่งอยู่ดีหยิบมีดแทงอกตัวเอง
ฆ่าตัวตายเหรอ หลานชายบอกตำรวจแบบนี้แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ ครับ
คุยไปคุยมาหลานชายยอมรับสารภาพว่าเป็นคนแทงน้า เอามีดแทงไปที่กลางอกอะค่ะ
บอกว่าทะเลาะกันในวงเล่าโมโหก็เลยแทงแทงเสร็จเอามือน้ามาจับมีดเอาไว้
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นทำให้ ดูเหมือนน้าชายแทงตัวตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายครับ
แต่จริงแล้วไม่ใช่นะคะเป็นหลานเนี่ยแทงน้าจนเสียชีวิตนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพเมืองนครพนมไปตรวจสอบนะคะ
เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้านดอนม่วงหมู่เก้าตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนมบ้านเลขที่สองศูนย์
นายอุทินสมงามอายุสี่สิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
สภาพศพคือนอนหงายนะคะใส่เสื้อยืดสีเหลืองกางเกงยีนขาสามส่วน
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแล้วมือเนี่ยมือซ้ายนะกำมีดเอาไว้
มีดยาวประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรและที่อกมีแผลถูกแทง
แผลแล้วลึกมาก แล้วก็มีเหล้าขาวมีอะไรวางอยู่
ตำรวจก็เลยคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตก่อนนางสาวยุพินอายุสี่สิบ
พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่าตัวผู้เสียชีวิตไม่มีครอบครัว ก็ชอบดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็หลานชายด้วยหลานชายเนี่ยชื่อว่านายธินกรเชียงทีอายุ๒๘
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานก็เห็นตัวผู้ตายกับหลานชายต่อเติมซ่อมแซมหลังคาบ้าน
แล้วก็ดื่มเหล้าด้วยกันสองคนแล้วทำไมไม่รู้ว่าเช้าวันนี้
ตัวนายอุทินนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
อันนี้พี่สาวของนายอุทินผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังครับ
ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อตำรวจก็ต้องไปคุยกับหลานชาย
ก็คือนายธินกรวัยยี่สิบแปดนะคะตอนแรกหลานชายก็อ้างว่าอ๋อน้าชายผมเนี่ยเมามากครับ
คลุ้มคลั่งอยู่ดีเอามีดมาแทงตัวเองผมห้ามไม่ทันจริง
นี่หลานชายตอนแรกบอกแบบนี้แต่ตำรวจเขาบอกไม่เชื่อหรอกค่ะ
เพราะว่าหลักฐานเอ่ยอะไรเอ่ยมันขัดแย้งกับคำให้การของหลานชายนะคะ
ตำรวจเลยเค้นสอบเค้นสอบอย่างหนักเลยครับ
ท้ายหลานชายรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือแทงน้าชายเอง
โมโหน้าชายคือคุยกันไม่ถูกแบบไม่ลงรอยกันในช่วงระหว่างเมาอะ
คว้ามีดแทงน้าไปสองครั้งจนน้าเสียชีวิต
แล้วก็เอามีดไปวางใส่มือมือซ้ายของน้า
ให้ดูเหมือนว่าน้าชายฆ่าตัวตายเองค่ะ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ค่ะหลังจากนั้นก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
สุดท้ายก็รับสารภาพว่าฆ่าน้าชายตัวเอง